ส่วนความคืบหน้าคดีที่อดีตพยาบาลอดีตสทเมืองพังงานหลายสมัย
วัยแปดสิบเอ็ดปีนางจิรวรรณสุริรักษ์หรือว่าป้าปี๊ด
ถูกเด็กส่งแก๊สแถวบ้านบุกเข้ามาทำร้ายจนเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นที่ถนนตะกัวป่าพัฒนา
ตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ผู้ต้องหาคือนายพันธวัฒน์ชัยนาคินหรือว่านายโอมอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็น พนักงานรับจ้างส่งแก๊สหุงต้มนะครับ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนแล้วนะฮะทำแผนเมื่อตีสี่เลยนะ
ตีสี่นะฮะเช้ามืดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเลี่ยงการถูกญาติผู้ตายกับชาวบ้านมารุมประชาธรรม
จากผู้ตายเขาเป็นคนที่ชาวบ้านรักมาก
ทำความดีความชอบไว้เยอะมากตอนที่เป็นพยาบาลเป็นสอทอเมืองพังงา
จุดแรกที่ทำแผนคือหน้าอาคารพาณิชย์จุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีจุดที่เอามีดที่ก่อเหตุแทงเขาตายไปทิ้งที่ข้างโรงเรียนอนุบาล
แล้วก็จุดที่หลบหนีไปนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านที่เกิดเหตุ
ตามเส้นทางหลบหนีจนจับกลุ่มตัวในโอมได้นะครับ
เย็นเมื่อวานนี้ที่บ้านเช่าในพื้นที่หมู่สามตะบนถ้ำน้ำผุด
แล้วก็มีพวกกางเกงยีนเปื้อนเลือดอยู่ในห้องพักด้วย
มีจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ขี่ไปก่อเหตุด้วยนะครับ
ผู้ต้องหาก็สารภาพว่าลงมือฆ่าจริงนะ
โดยบอกว่าอย่างนี้ฮะนายโอมบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสิบนาฬิกา
ขี่รถผ่านมาที่หน้าอาคารพาณิชย์ที่ผู้ตายอยู่
ซึ่งปกติจะมีลูกชิ้นทอดขายอยู่หน้าบ้าน
จอดรถแล้วตะโกนถามผู้ตายที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ในบ้านว่า

ผู้ต้องหาอ้างว่าคนตายบอกว่าไม่ขายก็เลยโกรธนะ
ที่ผู้ตายพูดเหมือนกับไล่ให้ไปไม่ยอมขายลูกชิ้นให้
ก็เลยขี่รถอ้อมไปทางหลังบ้านแล้วก็แอบเข้าไปทางหลังบ้าน
คว้ามีดทำกับข้าวในห้องครัวที่บ้านติดมือมาเพื่อจะมาทำร้าย
แต่ผู้ตายเห็นก่อนฮะผู้ตายวิ่งหนีขึ้นชั้นสอง
โอมบอกว่าได้วิ่งตามขึ้นบันไดกระชากศีรษะของนางจีรวรรณนะครับ
แล้วก็ใช้มีดจ้วงแทงหลายครั้งจนนางจิรวรรณสิ้นใจตายอยู่ที่ชั้นสอง
แล้วตัวเองก็หนีออกทางหลังบ้านเหมือนเดิม
แล้วก็ขับรถเอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งใกล้รั้วโรงเรียนอนุบาล
แล้วขับกลับไปที่ร้านแก๊สนะฮะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานตามปกติ
จนตำรวจตามไปจับตัวค่ะผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ย
ชอบด่าตัวเองเวลาไปส่งแก๊สหาว่าถังแก๊สเก่าบ้างไม่ดีบ้างส่งช้าบ้าง
ครับแค้นใจมาตลอดอยู่แล้วแล้วคราวนี้จะขอซื้อลูกชิ้นไม่ยอมขายให้ก็เลยโกรธ
ประกอบกับตัวเองมีความเครียดที่ไปทำลูกสาวชาวบ้านที่ยังเป็นนักเรียนอยู่ท้อง
แม่ฝ่ายหญิงให้หาเงินมาให้หมื่นห้าบอกว่าจะไปเอาเด็กออก
หากไม่ให้จะแจ้งความเอาผิดก็เลยเครียดวันเกิดเหตุแวะ
ส่งแก๊สแถวนี้จะแวะซื้อลูกชิ้นกินไม่ยอมขายให้ก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้
นี่ฮะญาติผู้ตายก็ขอให้ตรวจปัสสาวะด้วยนะครับเพราะเชื่อว่า
อาจจะต้องมีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องแน่นะครับ
ผลการตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงเดี๋ยวต้องส่งอย่างละเอียดนะฮะ
ไปตรวจว่าจะเป็นยาเสพติดชนิดไหนนะครับ มี ลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่บอกว่าคำรับสภาพของผู้กล่าวหาที่บอกว่ามาขอซื้อลูกชิ้นทอดแล้วแม่ไม่ขายให้เนี่ย
จริงเลยนะฮะเพราะว่าที่เกิดเหตุไม่มีการตั้งโต๊ะขายลูกชิ้นนะฮะ
แม่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในบ้านนะครับ แล้วผู้ต้องหาเชื่อว่าเสพยาเสพติดมาก่อเหตุเลย
ช่วงบ่ายครอบครัวนำร่างผู้ตายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดแล้วนะครับ มีพิธีอาบน้ำศพนะครับ
มีผู้มาร่วมงานเยอะแยะทางน้องชายของผู้ตายก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ

ต้องหานั้น มีฉี่เป็นม่วงนะครับเป็นฉี่เป็นฉี่ม่วงและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น เราขอให้ทางตำรวจส่งให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะ confirm แลบอีกครั้งหนึ่งว่าฉี่ม่วงนั้นจริงหรือไม่ตามที่สันนิษฐานนะครับเบื้องต้น
แต่จากอาการของผู้ของจำเลยนั้น เราเดาว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างที่เราสงสัยนะครับตรงนี้
แต่ในส่วนของประเด็นที่จำเลยได้กล่าวอ้างแล้วก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนนั้นไม่ไม่น่าเชื่อถือครับไม่น่าเชื่อถือนะครับ
เพราะมันเหมือนกับคนที่ สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์แต่จากสาเหตุอะไรนั้นก็คงจะต้องรอผลจากแลบที่จะ confirm
น้องสาวของผู้ตายก็คิดเหมือนกันนะคะว่าคำรับสารภาพของคนก่อเหตุว่าโมโหขอซื้อลูกชิ้นทอดแล้วไม่ขายให้

ลูกสาวของผู้ตายก็บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจค่อนข้างแย่นะคะ คนในพื้นที่เองก็ตกใจมากเพราะว่าที่จังหวัดพังงาไม่เคยเกิดเหตุการณ์โหดเหี้ยมอะไรแบบนี้มาก่อน
แต่คุณผู้ชมคะมีข้อมูลมาจากคนในพื้นที่อะค่ะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวในโอมผู้ต้องหาเหมือนกับว่าในโอมเนี่ยเขามีรสนิยมชอบผู้หญิงอายุเยอะ
ชอบแม่ม่ายเวลาไปส่งแก๊สชอบไปลวนลามชอบไปจับโน่นจับนี่อะไรคนอายุเยอะๆในพื้นที่อะ เราได้ข้อมูลมาจาก ป้าหมีกล้วยทอดเป็นญาติห่างๆของผู้ตายแล้วก็รับซื้อแก๊สหุงต้มจากร้านในโอมมา สองสาม ปีแล้วนะคะนางเพชรรุ่งกล่อมเกลี้ยงเล่าให้ฟังว่าก็ใช้บริการร้านแก๊สของในโอมมานาน สนิทกันพอสมควร มีอยู่วันหนึ่งในโอ
ไปส่งแก๊สแล้วก็มาคุยว่าป้ารู้ไหมคนแก่ในซอยบ้านป้าผมได้มาคนนึงแล้วนะนี่ป้าหมีกล้วยทอดคนนี้ก็พยายามถามว่าใครอ่ะในโอมไม่ยอมบอกกลัวว่าจะไปบอกคนอื่นแล้วในโอบอกด้วยว่าผมชอบคนแก่ยิ่งแก่ยิ่งชอบไม่รู้ทำไมแล้วถามป้าหมีคนนี้ว่าแล้วป้าชอบผมไหมล่ะแล้วก็มีอีกนะคะไปส่งแก๊สอยู่อยู่แบบเหมือนกับเข้าห้องน้ำไปนานมากอ่ะไม่รู้เข้าไปทำ
ไม่ดีหรือเปล่า ป้าหมีบอกว่าในโอมเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีเป็นเด็กหน้าตาดีอะแต่หลังๆผอมๆซูบๆไปคิดว่าน่าจะติดยาเสพติด เขาจะมาส่งแก๊ส เป็นเป็นปีสองปีแล้วอะที่เอาแก๊สของเขาอะแล้วเขาก็จะพูดว่าป้าหมีรู้ไหมผมมาชอบคนแก่ถึงว่า บ้ามึงไอโอมถึงมาแล้วเนี่ยในซอยบ้านป้าหมีอะผมก็เคยได้มาแล้วคนนึงถึงป้าหมีก็ถามว่าเอ้าแล้วใครบอกได้ไหม

มันว่ามันปวดท้อง มันมันผิดปกตินี่หว่าอย่างเงี้ยแล้วพอสักพักมันก็ออกไปแล้วมันส่งแก๊สมันก็โอเคนะมัน ถ้ามันมาช่วงหลังๆอะมันก็ไม่ค่อยมาส่งมีแม่เลี้ยงเขามาส่งเขามาส่งได้หรอเอ้าแล้วไอโอมไปไหนเขาก็บอกว่าไอโอมนอน ไอโอมมันขี้เกียจเดี๋ยวนี้มันนอนสงสัยมันเริ่มจะมาเล่นยาแน่เลยป้าว่านะ